ถูกนำมาใช้ในเชิงจิตวิทยา
เพื่อโน้มน้าวใจผู้เสพข้อมูลนะครับ
รวมถึงในการทำประชามติในครั้งนี้ด้วย
ซึ่งก็เป็นยุคแห่งการสื่อสารผ่านทางโซเชียลมีเดีย
ซึ่งก็อาจจะมีผลต่อการตัดสินใจ
รับหรือไม่รับร่างรัฐมนูลของประชาชน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจริยาสิริสันพงศ์
ทุกช่วงของสถานการณ์บ้านเมืองหรือประเด็นทางการเมือง
จากตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่าง
จะเป็นตัวละครหลักในการเปิดเผย
หรือชี้แจงข้อมูลให้สาธารณชนได้รับทราบ
แต่ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับทุกคน
จึงถูกนำมาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารของแต่ละฝ่าย

หรือที่เรียกว่าสงครามข้อมูลข่าวสาร
ไม่เว้นแม้แต่ห่วงเวลาของการออกเสียงประชามติ

ที่ฝ่ายเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยต่อร่างรัฐธรรมนูล
ใช้เป็นช่องทางบอกเล่าข้อมูลและเหตุผลของตัวเอง
ในรูปแบบคลิปวิดีโอข้อความหรือเกมโชว์ให้น่าสนใจ
โดยสรุปเป็นใจความสั้นกระชับแต่เข้าใจง่าย
เพจชื่อดังที่นำเสนอเนื้อหาและความหมายของร่างรัฐธรรมนูล
ที่มีผลกระทบต่อประชาชน
โดยอ้างเป็นสิ่งที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลไม่ได้ระบุถึง
แม้กระทั่งบุคคลมีชื่อเสียงที่มักใช้ช่องทางนี้
เป็นหลักในการแสดงจุดยืนที่มีต่อร่างรัฐธรรมนูล
ส่วนสงครามข้อมูลข่าวสารนี้
จะสามารถโน้มน้าวใจของโลกโซเชียลมีเดียได้มากน้อยแค่ไหน
ในมุมมองนักวิชาการเห็นว่า

ที่จะใช้ดุลยพินิษฐ์ก่อนตัดสินใจไปในทิศทางใดหรือไม่
รวมถึงการเปิดกว้างรับฟังความคิดเห็น
โดยเฉพาะของผู้เห็นต่าง
ตรงไหนเนี่ยเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือตรงไหนเป็นข้อมูลที่ไม่เชื่อถือเพราะว่าก็จะมีหลายๆที่ใช่ไหมที่บอกว่าตรงนี้ผิดตรงนี้ผิดตรงนี้ถูกตรงนี้ถูก

มีต้นแบบมาจากกองทัพสหรัฐอเมริกา
ที่นำความก้าวหน้าของเทคโนโลยี
มาเป็นยุทธวิธีในการปฏิบัติภารกิจ

ทั้งในยามปกติและในยามสงคราม
ด้วยการส่งต่อข้อมูลจากสนามรบ

เพื่อการตัดสินใจตอบโต้กับสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที
สงครามนี้จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ภาคประชาชน
ถือเป็นส่วนหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อความคิด
ความเชื่อของประชาชนอย่างกว้างขวางและรวดเร็ว
แต่สิ่งที่น่าตระหนักคือจะทำอย่างไร
ไม่ให้จิตวิทยาของสงครามการทำประชามติในครั้งนี้
แบ่งแยกคนในสังคมออกเป็นฝ่ายต่างเพิ่มขึ้น
เช่นเดียวกับที่ผู้บริโภคข่าวสาร
จะต้องใช้วิจารณญาณวิเคราะห์ข้อมูลให้รอบด้านมากที่สุด